หนึ่งที่บอกแล้วว่าผมสั่งของเยอะตอนนี้เพราะว่าไม่ได้ไปเดินที่ไหน
เวลามาถึงเนี่ยนะฮะรับกล่องพัสดุมาก็จะมีสเปรย์
เดี๋ยวนี้มันมีสเปรย์แบบที่ที่พ่นออกไปแล้วมันเหมือนแบบมันฟุ้งกระจายนะฮะ
นี่ที่เพชรบูรณ์นะเขาพ่นถึงขนาดนี้เลยครับ
เป็นลีลาการฉีดของน้องคนนี้ฮะ กล่อง กล่องพัสดุมาถึงนะ
โอ้เองเล่นฉีดแบบนี้เลยเหรอลูก
คนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าทวีศักดิ์เนธพินิษฐ์
เชียลมีเดียบอกว่าเมื่อบุรุษปรายศนีย์มาส่งของ

มีเพื่อนในเฟซบุ๊คเข้ามาแสดงความคิดเห็น
บางคนบอกเล่าถึงวิธีการรับกล่องพัสดุของตัวเอง
เช่นเยี่ยมไปเลยกล่องเปียกหมดแล้ว
ดีเยี่ยมเลยไม่หมดปลุกอย่าหยุดฉีด
นะฮะของพี่ส่วนบางคนก็บอกว่า
ของพี่ถ้ามาส่งนะจะวางตากแดดพักใหญ่แล้วค่อยเปิด
ผู้สื่อข่าวไปที่คุณทวีศักดิ์
พี่ทวีศักดิ์บอกว่าเด็กในคลิปที่ฉีดแอลกอฮอล์อยู่
แล้วก็ใส่มือตัวเองใส่มือพี่ปรายศนีย์
คือเด็กชายนิชคุณอยู่เย็นอายุสิบเอ็ดปี
นะครับอยู่ที่หมู่สี่บ้านตะบนพุกขามอำเภอวิเชียรบุรี
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเป็นน้องชายของเขานะครับ
โดยทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่พนักงานจากบริษัทเอกชน
หรือว่าบุรุษปริศนีย์มาแล้วก็นิชคุณมาเลย